พบกับแขกรับเชิญอารมณ์ดีดีชมพู่ก่อนบ่าย
วันๆเวลาเราไปรายการคนอื่นเราเนี่ยเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย
นี่มันบ้า
มาม่วนซื่นโฮแซวไปกับความน่ารักของฝาแฝดเน็ตไอดอล

อันนี้อุ้มอันนี้อิมจ้า

อันนี้อุ้มอันนี้อิมจ้ะ

ใกล้ๆน้องอิม เอาหูมาใกล้ๆได้เลย
พุทราภาษาอังกฤษ

พร้อมบุกไปแจกหนักจัดเต็มกับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดบางลำพูนะครับ
และภารกิจสารฝันเพื่อชุมชน
กับการทำหม่ำอาหารขึ้นชื่อของขอนแก่น
ต้องลุ้นค่ะกับอบจมหาสนุกทางไทยรัฐทีวีช่อง